ดูดวงก็ต้องดูลายมือถูกไหม

แน่นอนค่ะแต่ว่าจะพาคุณผู้ชมไปดูดวงดูลายมือแบบใหม่ที่เขาดูหลังมือค่ะคุณผู้ชม
หลังมือจะดูกันยังไงล่ะเอาอย่างนี้ละกัน

ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญหนึ่งเดียวในประเทศไทยที่ดูดวงหลังมือนะคะ ติดตามกันเลยค่ะ
ตอนนี้หนูก็มาถึงสำนักงานอาจารย์คงชลัดนักพยากรหลังมือแล้วค่ะ
จะพยากรอย่างไรผลลัพธ์เรื่องราวจะเป็นแบบไหนเข้าไปเจอจากข้างในกันเลยค่ะ
ตอนนี้นิวก็มาเจอกับอาจารย์คงชลัดสว่างเรืองแล้วนะคะ หรือว่าอาจารย์เอกค่ะ
สวัสดีค่ะเป็นนักพยากรหลังมือคนเดียวในประเทศไทยเลยค่ะคุณผู้ชมโอ้โห
พูดถึงการพยากรการดูดวงเนี่ยเราก็จะคุ้นเคยกับอ่านดูหงายมือดู
แต่การดูหลังมือเนี่ยดูยังไงมันต่างจากดูลายมือข้างหน้านี้ยังไงคะ
อย่างนี้นะครับก็ ก็ คืออันนี้จะลากลากจากความเป็นจริง ก็จะมีตามจุดโดยปกติทั่วไป เป็นสารยัง ไงคะค่ะ
คือเส้นของคนเราเนี่ยจะมีอยู่สามเส้น นะครับ อดีต ปัจจุบัน อนาคต เราจะแบ่งโซนอย่างนี้เลย ค่ะ อดีต ค่ะ
แล้วพอมันเส้นมันขึ้นเนี่ยจะขอบอกก่อนนะครับว่าเส้นเนี่ยไม่ใช่เส้นเลือด เส้นจริงๆอะมันขึ้น
ใช่ฮะมันจะเส้นขึ้นคุณสังเกตดูว่าถ้าคุณงอเนี่ยมันจะมีเส้นของมันอยู่เหมือนกัน
ผู้หญิงผู้ชายดูมือซ้ายมือขวา ดูสองมือฮะโดยสองมือก็ปัจจุบันกับอนาคตเหมือนกัน
เพราะว่ามันเป็นการเริ่มต้นของมนุษย์ว่ามนุษย์ต้องการอะไร อันดับแรกคือมาดูเนี่ยก็คือเรื่องการ ค่ะ
อันดับแรกก็คือเรื่องของการงาน การการเงินความรัก อ่า สุขภาพ นี่ที่หลัง เลย อ่า ใช่ครับ การงานการเงินความ รักสุขภาพเรื่องเรื่อง เรื่องประมาณอย่างเงี้ ยที่ ดูกันส่วน
ใช่ครับเนี่ยนะอย่างเงี้ยถ้าขอลากนิดนึงจะได้เห็น นี่คือแนวเส้นที่อาจารย์พูดถึงนะคะ
ใช่ฮะ ของคุณเนี่ยมันมีเรื่องบ้านเข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณคิดเรื่องบ้านเรื่องช่องอยากได้บ้านได้ช่อง หรืออะไรต่างๆเนี่ยมันมีเกณฑ์
เพราะตอนนี้ทีนี้พอมันมาถึงเรื่องการงาน ผมถึงบอกว่าตอนนี้การงานของคุณเนี่ยมันมีจุดที่โฟกัสขึ้นมา นะฮะถามว่าโอเคไหมมันโอเค แต่ต้องลุยนะ อยู่นิ่งอยู่เฉยไม่ได้ ค่ะ

ค่ะ อุ้ยอาจารย์ นะครับ
แค่เส้นหลังมือแล้วมันบอกละเอียด ขนาดนี้เลยใช่ฮะ

คือมันจะบอกเลยฮะว่าอะไรที่มันเป็น

หลายคนก็คงสนใจ
ทึ่งแล้วก็อยากจะมาดู

หนึ่งที่ก็น่าสนใจแล้วก็น่าจะเป็น

สำหรับใครที่อยากจะแบบมาปรึกษาในศาสตร์

อาจารย์เอก อาจารย์คงชลัดได้ ได้

เป็นไง แม่นไหมคะ

หมึกยังติดอยู่เลย ไหนให้ดูให้กล้องดูเลย